เจ้าของร้านหมูแดงครับเท่าแก่บอกโอ้โหเซ็งเลย

แต่ลูกค้าเอาโทรศัพท์มือถือไปเฮียไม่โอเคครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากโลกออนไลน์นะครับแชร์ภาพนี้ฮะ
มากันเป็นโต๊ะนี้เป็นครอบครัว

คือ เพิ่ง เก็บโต๊ะไปไงอ้าว ทำไมทำงั้นน่ะ

แล้วครอบครัวนี้ก็มาอุดหนุนมากิน

ที่ชะโงกไปดูโทรศัพท์นะฮะ
เรียบร้อยดูซ้ายดู ขวา ไอ้กล้องวงจรปิดมีป่ะมีนี่มีมองซ้าย มองขวาด้วย
มีไหมมีไหมไม่มีก็ใส่เป๋ากางเกงนี่
โอ้โหมันชัดเลยอะ
ครับผู้สื่อข่าวครับไปที่ร้านหมูแดงพระรามสาม
แต่ว่าอยู่ที่ตัวเมืองสมุทรสาครนะ
ไปพบกับนายทงชัยวัดแสนหลวงเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ
ขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะเก็บร้านเอาลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้าเนี่ยเขาก็วางมือถือไว้ที่โต๊ะนะ
แล้วก็ลุกมาทำอาหารให้ลูกค้าตามปกติ
พอทำเสร็จนะก็ยังเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
มือถือวางอยู่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะลูกค้ามาเป็นครอบครัวนะครับ
พอเขากินกันเสร็จเขาก็ออกจากร้านไป
อะ เฮียเริ่มเอกใจแล้ว

เฮียบอกเฮียโทรแล้วโทรอีกโทรอีกโทรแล้ว
โทรสิบห้าครั้งแล้วแล้วครั้งที่สิบหก

เลยเอากล้องวงจรปิดมาตรวจสอบดู

ลูกค้าที่มากันพ่อแม่ลูกสี่คน
คนเป็นพ่อได้หยิบโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไป

มูลค่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ผมซีเรียสกับข้อมูลที่มันอยู่ในโทรศัพท์ผมมากกว่า

ต่อหน้าเด็กต่อต่อหน้าลูกต่อหน้าภรรยาเขาเขายังหยิบเลย
แล้วรับหลังคนอื่นถ้าเขาไปสบโอกาส

แต่เนี่ยแค่โทรศัพท์เครื่องขายได้ไม่กี่ร้อยบาททำไมเขาถึงยังต้องทำ
แล้วทำต่อหน้าเด็กต่อหน้าครอบครัวเขาอย่างนี้ไม่สมควร
ก็เลยอยากฝากเตือนภัยไว้ไม่อยากให้ไปก่อเหตุซ้ำอีกครับผม